ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่สวนสัตว์จะไปตามรอยตามเพจดัง
เขาแชร์ภาพมีช้างกับม้าสภาพผอมผอมโซมากจนเห็นเป็นโครงกระดูกเลย
อยู่ที่สวนสัตว์แห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
ทีนี้ทางด้านของผู้บริหาร สวนสัตว์เขาชี้แจงโอ้โฮ
ช้างที่ผอมเนี่ยเพราะว่าอายุเยอะต้องลดน้ำหนัก
เพราะถ้าปล่อยให้อ้วนท้วนสมบูรณ์เนี่ยจะตกมัน นะฮะ เนี่ยภาพนี้ดูสิ
เอาจริงก็ไม่เคยเห็นช้างผอมขนาดนี้มาก่อนเหมือนกันนะคะ
เวลาเราเห็นตามหน้าจอทีวีเนอะ มันผอมไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
โพสต์ภาพม้ากับช้างสภาพสู้ผอมจนเห็นเป็นโครงกระดูก
เนี่ยคุณดูม้าสิผอมมากผอมมากเหลือเกินนะฮะ
พร้อมข้อความระบุว่าถ้าจะปล่อยโทรมขนาดนี้ก็ปิดไปเถอะ
ปีก่อนบ่อน้ำจราเข้สีเขียว มาปีนี้ม้าช้างผอมโซจนเห็นโครงกระดูก
หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ไปก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะมากมาย
ก็ระบุว่าฟาร์มจราเข้และสวนสัตว์แห่งนี้มีปัญหามาตลอด
และถูกนำภาพไปเผยแพร่ในสังคมออนไลน์อยู่บ่อยครั้ง

หลายคนก็รู้สึกเสียดายเพราะว่าเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นความทรงจำในวัยเด็ก
เมื่อครั้งอดีตเคยสวยงามกว่านี้
หลายชนิดที่อดหยากเดินผ่านกรงตรงไหน
นะฮะก็ต้องรีบวิ่งไปขออาหารแทบจะเหยียบกันตายคุณผู้ชม
หมายถึงว่าสัตว์อะนะ นะฮะ คือถ้าเกิดคนเดินผ่านไปนะมันจะรีบวิ่งกรูเข้าไปเหมือนแบบขอกินอะ มันหิวอะแม้กระทั่งเต่าที่เป็นสัตว์ที่เชื่องช้าพอยื่นอาหารให้นะมันแบบแย่งกันมากินอะ เออ คือเขาบอก เขาสงสารมากเหลือเกินนะนะฮะทีนี้เมื่อวานนี้เราส่งทีมข่าวไปส่งผู้สื่อข่าวไปคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตอันนี้คือ สัตว์ อืม อืมคือเต่ายังวิ่งเลยใช่ ไหม คะ น์เดินทางไปที่ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการตามที่ปรากฏในใน

เป็นอย่างดีจากควานช้างของฟาร์มจระเข้ ส่วนที่เห็นว่าผอมเนี่ยเพราะว่ากำลังอยู่ในช่วงของการลดน้ำหนัก ควบคุมอาหารเพราะว่าอายุเยอะแล้วถ้าปล่อยให้ช้างอ้วนอาจจะเป็นอันตรายต่อควานช้างและนักท่องเที่ยวเพราะว่าช้างอ้วนเนี่ยไขมันเยอะทำให้ช้างตกมันได้ง่ายครับ สี่ธันวาคม สองห้าหกหนึ่ง จากการเข้าตรวจ ของสถาบันคชบา

ตกมัน แล้วช้างที่ช้างที่เราเป็นช้างแสดงเนี่ยถามว่าจะจะส่อให้เกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวได้ไหมถ้าเราไม่ควบคุมแล้วเราไม่ดูแล
ใช่ไหมครับช้างสมบูรณ์มากปุ๊บเขาก็ต้องเข้าฤดูผสมพันธุ์เขาก็ต้องแข็งแรงแล้วเขาก็ต้องดุ นะครับดังนั้นเราก็ต้องมีการควบคุม
แต่ว่าคนไปเที่ยวเขาเห็นจริงไง คือน้ำมันก็เขียวช้างมันก็ผอม
และที่สำคัญอยากได้คำตอบเรื่องม้าด้วยว่าทำไมม้าผอม
ม้าไม่น่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลดน้ำหนักเหมือนกัน
อันนี้อยากให้ชี้แจงเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับ
สำหรับเรื่องของฟาร์มจราเข้และสวนสัตว์สมุทรประการ
เป็นฟาร์มจราเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกคุณผู้ชม
ภายในเป็นสถานเพาะเลี้ยงจราเข้กว่าสี่หมื่นตัว
ไฮไลท์สำคัญก็คือจุดชมบ่อจราเข้ยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
เราเคยไป นะฮะตอนนี้ยังคงปิดให้บริการอยู่เพราะว่า
อยู่ระหว่างการปรับปรุงพื้นที่และคาดว่าจะกลับมาเปิดให้บริการ
ในช่วงของวันเด็กปีหน้าก็คือสักประมาณเดือนมกราคมนะครับ
เป็นสถานที่กับความทรงจำของพวกเรา